เราไปดูความเป็นอยู่ของบ้านที่สงขลาหน่อย
หลังจากเมื่อวานนี้อดีตภรรยาถูกอดีตสามีที่ตามมาง้อขอคืนดีแล้วก็ไม่ยอมเนี่ย
ล็อกขังเลยอืมมาตั้งแต่สิบโมงกว่านะ
มารู้อีกทีจะออกจากบ้านช่วงบ่ายออกไม่ได้ฮะ
ต้องโทรแจ้งตำรวจนะครับให้มาช่วยนะ
แล้วกู้ภัยก็มาเอาครีมมาตัดแม่กุญแจข้างนอกแล้วก็ออกจากบ้านกันได้
เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะครับในซอยประสานมิตรชุมชนท่าเคียนเขตเทศบาลเมืองหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือในบ้านเขาอยู่กันสี่คนนอกจากภรรยาอดีตภรรยาของคนก่อเหตุแล้วเนี่ยนะ
ก็มีหนูน้อยเป็นเด็กชายวัยหกเจ็ดขวบอยู่ด้วย
ทุกคนก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรหรอกครับแต่ว่าก็มีเด็กนั่นแหละช่วงเกิดเหตุก็หิวด้วย ต้องกิน
มีข้าวผัดกำลังจะบูดแล้วก็ต้องไปอุ่นให้กินแล้วก็เปิดช่วยมาได้นะครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณอรยาอายุสี่สิบสี่ปีนะครับบอกว่าคนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คือในเดี่ยวอดีตสามีทำแบบนี้มาเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วที่ทำเมื่อวานเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งตามมาง้อแล้วไม่ยอมก็จะก่อเหตุแบบนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าทางผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือนางอรยาเขาก็ไม่อยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ก็ตอนที่ให้ข้อมูลเอาไว้เมื่อวานนี้เนี่ยบอกว่า อดีตสามีพอเธอไม่คุยด้วยไม่คืนดีด้วย
ก็ทำเป็นบอกว่าจะมาคุยกับน้องชายของเธอเพราะว่าสนิทกันนะถูกคอกันดี ทำทีเป็นแบบมาถามหาแล้วก็อยู่ดีก็ล็อกกุญแจขังกันไว้เลยเนี่ยนะครับ
เราก็เลยถามไปยังน้องชายของนางอรยาเจ้าของบ้านที่ชื่อว่าปั๊มนะครับเขาก็เล่าว่าพี่สาวของเขาทะเลาะกับนายเดี่ยว นะ
เขาก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้านด้วยปกติแล้วพี่สาวกับในเดี่ยวจะมีปากเสียงกันบ่อย วันเกิดเหตุในเดี่ยวตามมาง้อขอคืนดีพี่สาวอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยเอากุญแจที่เตรียมมาล็อกไว้จากด้านนอกไม่ให้คนในบ้านได้ออกไปตอนนั้นอยู่กันสี่คนคือพี่สาวมีหลานแล้วก็ตัวเขานะแล้วก็แฟนของเขาด้วยถูกขังอยู่ในบ้านกันครึ่งวัน
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้หลานกินในช่วงที่รอเวลาให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ก็ เอ่อแฟน

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
นะครับเราก็สืบทราบว่าในเดี่ยว
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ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
นะครับพนักงานของรีสอร์ทให้ข้อมูล
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
รีสอร์ทแห่งนี้เมื่อสามปีก่อนนะสำหรับใน
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
แนวห้องพักทำแบบชั่วคราว
วันเกิดเหตุก็เห็นว่าในเดี่ยวมาง้อขอคืน
ดีแฟนที่บ้านหลังดังกล่าวแต่ง้อไม่สำเร็จก็เลย
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันบอก
กับทีมข่าวว่าปกติแล้วบ้านหลังนี้
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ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
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ที่มีเหตุทะเลาะกันขังกันก็

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

ทีนี้ค่ะทางด้านของกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ก็กู้ภัยมาหลายปีไม่เจออะไรแบบ
นี้ค่ะก็รู้สึกว่ามันแปลกดีนะตอน
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ออกแต่พอไปถึงมารู้ว่าอดีตแฟนที่โมโห
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
เหตุแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเออมันแปลกดีไม่เคยเจอ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
คือเบื้องต้นประมาณครึ่งวัน
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
พี่สาวต้องเอาอาหารที่เหลืออยู่ในบ้านมาทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

ตัวนางอรยาผู้เสียหายก็ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้แล้วนะคะ
ที่สภหัดใหญ่เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ถูกในเดี่ยว
ล็อกกุญแจหน้าบ้านเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมาก่อเรื่องอีกเดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดแล้วก็ดำเนินคดีกันเลย